สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ใครที่อยากจะรวยฟังทางนี้เลยค่ะ
การที่คนเราจะรวยขึ้นมาได้นะคะ

ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนค่ะ
แล้วถ้าเราได้ทำอาชีพที่ถูกฉลกกับดวงชะตาของเรา
ก็จะยิ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะร่ำรวยได้เร็วมากขึ้นนะคะ
หมอไก่จะแบ่งทั้งสิบสองราศีเป็นสี่กลุ่มด้วยกันนะคะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มธาตุไฟค่ะ
กลุ่มธาตุไฟได้แก่ชาวราศีสิงศ์
ชาวราศีเมษและชาวราศีธนูนะคะ
ทั้งสามราศีนี้ค่ะพื้นฐานดวงชะตาของคุณ
คุณเป็นคนที่มีความขยันอย่างมากเลยนะคะ
แล้วเวลาที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ส่วนอาชีพที่ถูกฉลกกับกลุ่มราศีธาตุไฟค่ะ
ก็ได้แก่อาชีพที่ต้องแสดงออกนะคะ
อาชีพที่ต้องใช้ความคิดความสามารถมาก
หรือว่าถ้าใครที่จะฉีกแนวเลยนะคะ
ก็คือทำงานราชการนะคะรัฐวิสาหกิจหรือว่าองค์กรใหญ่ๆองค์กรข้ามชาติอันเนี้ยเรียกว่า
ชาวราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของทั้งสามราศีนี้ค่ะ
เขาจะเป็นคนที่ปรับตัวเก่งค่ะเข้าได้กับทุกสถานการณ์นะคะ
เรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากค่ะ

เป็นคนที่เก่งแต่ไม่แสดงออกค่ะ
ส่วนอาชีพที่ถูกฉลกกับกลุ่มราศีธาตุน้ำนะคะ
ก็จะเหมาะสมกับงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย
เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายอันนี้ก็ดีมากค่ะ
หรือว่าถ้าใครจะฉีกแนวเลยไปทำเกี่ยวกับเรื่องของพวกการขนส่ง
โลจิสติกอันนี้ก็ถือว่าปังอย่างมากเลยนะคะ
กลุ่มราศีต่อมานะคะก็คือกลุ่มราศีธาตุดินค่ะ
ได้แก่ชาวราศีพฤกษกกันแล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาค่ะกลุ่มราศีธาตุดินเนี่ย
เป็นคนที่มีความอดทนสูงค่ะ
โลแกนของเขาเนี่ยเขาถือว่าเขาต้องช้า
แต่ชัวร์นะคะได้ชัวร์นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มราศีธาตุดินนะคะ

ถึงแม้ว่าเขาจะอาจจะรวยช้ากว่าคนอื่นเขานะคะ
แต่ความรวยของเขาเนี่ยจะมั่นคงถาวรและก็แน่นอนค่ะ
ส่วนอาชีพที่ถูกฉลกกับกลุ่มราศีธาตุดินนะคะ
ก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับของใหญ่ของหนักค่ะ
เช่นพวกอุตสาหกรรมนะคะเกษตรกรรม
เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรอะไรพวกนี้
ถือว่าถูกฉลกอย่างมากเลยค่ะ
กลุ่มราศีต่อมานะคะก็คือกลุ่มราศีธาตุลมค่ะ
ได้แก่ชาวราศีเมทุนตุลและชาวราศีกุมนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของทั้งสามราศีนี้ค่ะ
พื้นฐานเขาเป็นคนเก่งนะคะมีความสามารถ
เป็นคนที่ฉลาดค่ะเป็นคนที่หัววัย
ส่วนอาชีพที่ถูกฉลกกับทั้งสามราศีนี้นะคะ
ก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนหมู่มากนะคะ
งานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
งานเกี่ยวกับเรื่องของคนต่างชาตินะคะ
งานที่เป็นงานบริการงานที่ไม่มีสินค้าที่จับต้องได้
ถือว่าเป็นงานที่ถูกฉลกกับคนธาตุลมอย่างมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ